ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าบ้านไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย
เพราะบ้านคือความมั่นคงในใจของสมาชิกในครอบครัวด้วย
แต่ถ้าอยู่มาวันหนึ่งบ้านพังทลายลงมา
ความรู้สึกของสมาชิกในครอบครัวก็คงสลายลงไปพร้อมกัน
ชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ตลอดสิบกว่าปีที่ผมพาครอบครัวเล่ร่อนไปทำงานพื้นที่ต่างๆ
ผมเป็นห่วงอนาคตของพวกเขา จะไม่อยู่มีกินไหม
จะมีเงินส่งเสียให้เขาเรียนหนังสือไหม
แล้วผมก็ฝันว่าอยากจะมีบ้านที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย

ก็มีตัวผมคนหนึ่ง แฟนผมชื่อฝน

ลูกสาวคนโตชื่อน้องแพร
ลูกชายคนที่สองชื่อน้องที
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กชื่อน้องโคกัส
ผมมีญาติอีกคนนึงอยู่ข้างบ้าน
ของครอบครัวผม ที่ห่วงมากที่สุดคือน้องแพรวา แกพิการ
ตอนเขาอายุได้เดือนหนึ่งเขาหยุดหายใจ

เขาหัดเดิน ก็กายภาพบำบัดเขา แล้วก็ทำไอ้สี่ขาให้เขาหัดเดิน พ่อเขาเอาไม้ไผ่มาต่อกันทำให้หนูเดิน หนูเดิน หนูเดินยกไปยกมาค่ะ
ทุกวันนี้น้องเขาก็เริ่มเดินเองได้แล้วก็มีขยกขยเยกบ้างครับ

ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอาบน้ำเองแต่งตัวเองได้แล้ว
วันไหนที่ผมสองคนออกไปทำงานก็ฝากตาพานเลี้ยง
เมื่อก่อนนี้น้องแพรวาเขาเดินไม่ได้ ผมก็ต้องช่วยเหลือคอยดูแลมัน
พอหนูหิวข้าวตาทวดก็จะทำกับข้าวให้หนูกิน
ตาทวดผักผัดอร่อยมากเลย
แล้วหนูก็กินข้าวไปสองจาน

แล้วหนูก็ช่วยตาทวดเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ อาบน้ำให้หมู
เอาข้าวให้หมูกิน
แล้วหนูก็ชอบเล่นจักรจีตาทวด
ส่วนลูกอีกสองคนผมชื่อน้องทีกับน้องโฟกัส

ไปทำงานก็ต้องเอาเขาไปด้วย
จะให้ตาดูแลทีเดียวสามคนตาก็ดูไม่ไหวแล้วครับ
เวลาพาเขาไปทำงานด้วยบางทีก็ผมไปหยอกข้าวโพ

เวลาพ่อกับแม่ไปทำงาน พาหนูกับพี่ทีไปด้วย
หนูก็นั่งปั้นควาย
หนูอะปั้นควายไม่เป็น หนูปั้นดินมาแปะหน้าหนู
พอหนูเอาดินแปะหน้าแล้วหนูก็แปลงร่าง
ผมไปดายย่าเขาก็ไปดึงย่าไปถอนย่าข้างหน้า
หนูก็ไปช่วยพ่อแม่ดาย่า

ก็ถอนได้กองเท่านี้ พี่ทีถอนช้าสู้หนูไม่ได้หรอก หนูถอนยากเก่งกว่าพี่ทีเยอะเลย

บางทีเราอาจจะเลี้ยงดูเขาได้ไม่เต็มที่
กลัวการเลี้ยงลูกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
และอีกคนนึงที่ผมยังเป็นห่วงมากก็คือตะพานครับ

ขายจ้างทำอะไรผมไปหมด
ตัดต้นมันอะไรไม่รู้ผมมาหมด
อาชีพผมทุกวันนี้ก็มีอย่างหลักเลยก็
งานไม่ไม่มีทุกวันนะคะ
บางทีก็หยุดเป็นอาทิตย์ก็มี
ช่วงนั้นที่หยุดเป็นอาทิตย์ข้าวก็ไม่มี

อมีก็แบ่งให้มันไปใช้ เวลามันมี

บ้านครับพวกเสามันเล็กปูลมมาอะไรมากลัวมันจะโคลนครับ

พวกเสามันเล็กลม

ครับ
ม

ฝนตก

ผมกับเมียก็

ถ้ามีเงิน

มาซ่อมแซมบ้านให้มัน

น้อยอย่างเงี้ย จะทำห้องน้ำใหม่
เด็กเนี่ยครับ อยากจะมีเงินเก็บ

ไว้อะไรอย่างนี้ครับ อยากให้ลูก

ครอบครัวน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรครับ

ก็คงช่วยกันจับ เมีย
ด้วยผมด้วยจับหลังคาไว้

กอดมือนึงก็อุดหูไว้แบบ

สวัสดีครับน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรครับ

ฝนมาตอนนั้นพอดี

ช่วงนั้นไม่ได้

สวัสดีครับน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรครับ

น

กลัวอย่างนั้นน่ะ หนู

ไม่มีแบบเขาอะ เราก็ต้องทำ
แบบตามสภาพอะครับ

จะได้สองแรงหกร้อย

มีแล้วบางทีก็สามวันสี่

มันเป็นหน้าเป็นช่วงมันครับ

ไม่มีงานเลยเป็นอาทิตย์เลย

เขาก็พูดว่าให้ว่า

ก็คิดอยู่ครับ

ไม่มีครับ

บอกว่าบางวันอะ

ดีกว่าพาลูกไปหาปลา

ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งครับ

โอ้โห ตัวเล็กไปไหม ตัวเล็ก

โฟกัสกับ

พี่แพรวาบ้าง หนูก็

ไหม หาด้วย

ไม่ครับ

คน ใครนวดดีสุด

เนี่ยค่ะ

แต่เขาก็จะมาเล่นกับตา

ด้วยดีไหม ก็ดีใจครับ

กี่ขวบแล้วตา เจ็ดสิบ

สามขวบแล้วนะ ทำงานอะไร

ได้อยู่แบบสุขสบาย แล้วก็ถ้าเหลือก็จะเก็บไว้

คุ้มฟ้าคุ้มฝน กันร้อนได้ให้พอ

แล้วก็ถ้าเหลือก็จะเก็บไว้ให้ลูกเป็นการศึกษา

เป็นบ้านที่มันแข็งแรงได้ใช่ไหมครับค่ะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตัวบ้านภายนอก
ที่เป็นสิ่งปลูกสร้างจะพังทลายลงไปแล้ว
แต่ถ้าบ้านภายในซึ่งหมายถึงความรักของทุกคนในครอบครัว

ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งนี้จะทำให้ครอบครัวของเล่
สามารถสร้างบ้านของพวกเขาขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จในไม่ช้า
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณเล่นะครับ

สามารถพิธีโจทย์คำถามทั้งสี่ข้อให้สำเร็จ
เพื่อคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จากไม้หน้าสองให้หมดภายในเวลาสามนาทีครับ
เร็วไปตีละครั้งแล้วครับ